ร้องเรียนเข้ามายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าสูญเงินไปเกือบสองแสนบาท
หลังจากที่ประกาศขายที่ดิน
แล้วก็มีมิจฉาชีพมาหลอกร่วมลงทุนซื้อที่ดินแทน

ป้ายประกาศขายบ้านพร้อมสวนผลไม้ที่นางนายสิริผล
นำมาติดเอาไว้หน้าบ้านในพื้นที่ตำบลเนินค้อ
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

มีชายแปลกหน้าสองคนอายุประมาณสี่สิบปี
ขับรถเก่งมาหาที่บ้านพร้อมขอวางเงินมาจำ
แต่เธอบอกเดี๋ยวค่อยนำเงินมาจ่ายในวันทำสัญญา
และนัดอีกสองวันจะกลับมาใหม่พร้อมกับแฟน

คนร้ายสองคนขับรถเก่งกลับมาอีกครั้ง
พร้อมกับหญิงอายุประมาณหกสิบปี
แต่งกายภูมิฐานพูดจาดี
ชักชวนเธอให้นั่งรถพาไปดูที่ดินใกล้เคียง
ซึ่งเธอก็ยินดีที่จะไปด้วย
แต่เมื่อถึงบริเวณวัดถนนกระเพราตำบลเดียวกัน

เพื่อสอบถามคนที่เดินอยู่ริมถนน
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของที่ดิน

ข้ามทางมาพอดีเขาเลยว่าลุง

ไหมเขาบอกว่ามีแต่ว่ามันกลับไปบ้านแล้วมันยุคราช
เขาก็เลยถามกันอีกใครจะขายที่ลุงรู้ไหมแถวนี้
ผมไม่ไรจะขายก็เลยพาไปดูที่
ไปดูที่แล้วมันว่ามันไอ้ติดหนี้กำนันอยู่สองล้าน

พอดีอยู่สองล้านพอดีก็เอาอีตาที่ว่าเป็นเจ้าของที่
มาส่งไว้ข้างวัดว่าบ้านมันอยู่ข้างวัดมันสะเพา
ก็เลยมาส่งแล้วประมาณกลับไปอีกแป๊บนึงถึงที่มันพอดีแหละ
ว่าเจ้านายมันโทรมาว่าอย่าวางเงินเลยจะมัดจำไว้เลย
แต่เงินไม่เพียงพอจึงออกอุบายให้เธอร่วมลงทุนด้วย
โดยเธอนำเงินติดตัวไว้ สามหมื่น บาท
สร้อยคอทองคำหนักสองบาท

เธอได้ไปขอยืมเงินเพื่อนบ้านอีก ห้าหมื่น บาท
รวมแล้วเกือบ สองแสน บาท
หลังจากนั้นคนร้ายมาส่งเธอที่บ้าน
และบอกว่าจะออกไปรับทนายความมาเขียนสัญญาให้
เธอเห็นหายไปนานจนผิดสังเกต
โทรศัพท์ตามเบอร์ที่คนร้ายให้เอาไว้

ตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรแกงเอาไว้
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี